ไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดีกว่าค่ะ

ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลย
วันนี้นะคะราคาสินค้าหมูเนื้อแดงอยู่ที่

สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของอาหารทะเลกันดูบ้างจ้า

ปลากระพงขาวนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยค่ะสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และหอยแคลงก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า